ไม่ใช่แค่คนในพื้นที่ทุกคนที่ติดตามข่าวสาร
อย่างวงการลูกหนังระดับโลกเองเนี่ยนะคะ

มีการโพสต์ข้อความลงในโลกออนไลน์กันด้วยนะคะคุณผู้ชม

ที่ประกาศทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย
ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้ว

ยินดีกับความสำเร็จของภารกิจในครั้งนี้
ออวยพรให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีในอนาคต

นักเตะทีมชาติอังกฤษทวิตภาพค่ะ
คนนี้เลยหนึ่งในสิบสองนักเตะทีมหมูป่า
แล้วก็บอกว่านี่ถือว่าเป็นข่าวดีสุด
เด็กไทยทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือให้ออกจากถ้ำอย่างปลอดภัย
ผมจะส่งเสื้อของพวกเราไปถึงพวกเขา
มีใครบ้างที่จะช่วยบอกที่อยู่ของพวกเขาได้หรือไม่

พอล ป็อกบานะคะกองกลางทีมชาติฝรั่งเศส
ก็มีการโพสต์ภาพทีมหมูป่าทั้ง สิบสอง คนแบบนี้
แล้วก็ร่วมยินดีที่น้องสามารถออกมาจากถ้ำหลวง
ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ออกมาได้ครบทุกคนด้วยนะคะ